สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐ สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะคะ
วันนี้พบกับพลอยและใบตองเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่แล้วค่ะ
พร้อมกับประเด็นข่าวแซ่บแบบจัดหนักจัดเต็มกันเช่นเคยวันนี้มากเป็นพิเศษนะคะคุณ
ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ
และมีการนำตัวละครอย่างทศกัณฐ์มาประกอบในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ซึ่งนักร้องผู้ที่ร้องเพลงนี้อย่างคุณเก่งทัชยะ
เขาก็มีการแต่งเพลงฉ่อยออกมาในเชิงเสียดสีดราม่าเล็กน้อย

ใช่ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ส่วนทางด้านผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเพลงเที่ยวไทยมีเฮนี้ค่ะ
เขาได้ออกมาปล่อยมิวสิกวีดีโอฉบับที่แก้ไขแล้ว
บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าเขาแก้ไขทั้งหมดแปดจุดค่ะ
แต่ว่าจะผ่านทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือไม่
หรือว่ามันจะมีการแก้ไขอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวให้พี่ออสมาเล่าให้เราได้ฟังกันดีกว่าไปติดตามกันเลยค่ะ
ออสบัณฑิตทองดีนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย
และเป็นผู้นั่งแท่นกำกับมิวสิกวีดีโอเพลงเที่ยวไทยมีเฮ
กลายเป็นกระแสดราม่าร้อนแรงในวงกว้าง
ล่าสุดได้เผยแพร่เอ็มวีดังกล่าวที่ผ่านการตัดต่อแก้ไขใหม่เรียบร้อย
ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นที่แรก

ผู้กำกับคนดังมีการตัดฉากที่ถูกร้องเรียนว่าไม่เหมาะสมออกทั้งหมด แปด จุด
ได้แก่ฉากยักษ์ลงจากรถตู้ถวายบังคม

และไหว้รูปปั้นอนุสวรีที่จังหวัดตรัง
ซึ่งออสบัณฑิตทองดีได้เผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าหลังจากนี้จะมีการเผยแพร่มิวสิกวีดีโอเวอร์ชันแก้ไข
ไปยังเพจส่งเสริมการท่องเที่ยวต่าง

โดยไม่ต้องผ่านการพิจารณาตรวจสอบจากกระทรวงวัฒนธรรม

ร้องเรียนว่าไม่เหมาะสมก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอน
ขณะที่เก่งทัชยะนักร้องรักความเป็นไทย

โดยเนื้อหาของเพลงบอกเล่าเรื่องราวที่ตัวเขาไปแข่งขันมีชื่อเสียง
ได้รับรางวัลกลับมา ก็มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายเมื่อการจัดฉากร่วมยินดีเสร็จสิ้นก็ปล่อยให้ความฝันของเขาพังลง
กระทั่งได้เจอโปรเจกต์ใหม่ทศกัณฐ์เที่ยวไทย
แคะขนมครกปั่นจักรยานขับโกคาร์ดขี่ม้าชมทะเล
แต่สุดท้ายเมื่อผลงานเข้าตาไดโนเสาร์เต่าล้านปีก็ถูกตำหนิ
ว่าผิดแบบแผนจารีตประเพณีโดยในช่วงสุดท้ายของเนื้อเพลง
กล่าวอย่างเผ็ดร้อนว่าวัฒนธรรมจะพังตายไปก็ขอให้คุณปู่คุณย่าเอาไปด้วย
ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
รวมถึงโพสต์ข้อความให้กำลังใจนักร้องดังกันเป็นจำนวนมาก
อย่างไรก็ตามเก่งทัชยะยืนยันว่าเนื้อเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้นนี้
ไม่ได้เจาะจงว่ากระทบถึงใครแต่อย่างใดค่ะ
มีแบบความรักไทยมากขนาดที่สามารถแต่งเพลงฉ่อยออกมา
ในแนวเสียดสีสังคมได้ด้วยนะคะ

รับว่าคุณเก่งนี่เก่งสมชื่อจริง
ริงนะแต่ว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย
มันถูกแบ่งออกเป็นสองความคิดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเท่านั้น

แต่ว่านี่เพียงแค่สองวันตัดออกมาแล้วนะคุณผู้ชม
ซึ่งการตัดในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการแก้ไขทั้งหมด แปด จุด
ซึ่งพี่ออสเองก็บอกว่าจะผ่านหรือไม่
เดี๋ยวให้กระทรวงวัฒนธรรมดูอีกทีนึง

ปล่อยออกมาแล้วอย่างที่บอกไม่ได้อ่อยปล่อยออกมาแล้วอย่างที่บอกแน่นอนค่ะ